วัดเป็นแหล่งรวมช่างและงานศิลปะแม้ความงามของสตรีก็ยังกล่าวว่าสวยพอไปวัดไปวาได้
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทได้กล่าวไว้ว่าศิลปะของไทยนั้นเป็นศิลปะทางศาสนาเป็นส่วนใหญ่
ศิลปินที่มีชื่อเช่นขรัวอินโคงพระอาจารย์นาคก็เป็นพระทั้งสิ้น
ในสมัยหนึ่งพระเป็นทั้งผู้สร้างศิลปะและเป็นผู้รักษาศิลปะ
วัดกับบ้านนั้นมีความใกล้ชิดกันอย่างมาก
เสถียรโกเศศเขียนไว้ในชีวิตชาวไทยสมัยก่อนว่า
ไม้คานงามที่หญิงสาวชาวบ้านใช้หาบคอนเครื่องทัยธรรมไปทำบุญที่วัด
โดยมากหลวงพี่ในวัดเป็นผู้ทำให้ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน